ถึงประเด็นเรื่องการขอลีภัยในประเทศออสเตรเลีย
พร้อมกันนี้นะคะก็ได้ส่งคลิปขอบคุณคนไทย
ที่ได้ให้กำลังใจคณะทำงานทุกคนค่ะ
ทราบว่าขณะนี้ขวัญและกำลังใจเริ่มดีขึ้น
โดยอยู่ระหว่างการขอวีซ่าผู้ลี้ภัยจากทางการออสเตรเลีย
นอกจากนี้นะคะพลตำรวจตรีปวีนยังได้ส่งคลิปวิดีโอ
ให้กำลังใจทีมพนักงานสืบสวนสอบสวน
คดีค้ามนุษย์โรฮิงญาทุกคน
ที่ทุ่มเทเสียสละทำงานเพื่อประเทศชาติค่ะ
ประชาชนชาวไทยที่เคารพทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจให้กับทีมทำงานสอบสวนคดีค้ามนุษย์โรฮิงญา ซึ่ง ทีมทำงานนั้นเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวไทย ทำงานอย่างทุ่มเท มาเป็นระยะเวลายาวนานเพื่อแก้ปัญหาสำคัญของประเทศชาติ ขอขอบพระคุณอีกครั้งครับและขอเป็นกำลังใจให้ทีม
ขณะที่พลตำรวจเอกเดชนรงค์สุธิชาญบัญชา

ระบุว่ากรณีพลตำรวจตรีปวีนยื่นขอลีภัยทางการเมือง
ต่อรัฐบาลออสเตรเลีย เป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้นะคะ
เพราะพลตำรวจตรีปวีนได้ลาออกจากราชการไปแล้ว
แต่หากพลตำรวจตรีปวีนต้องการความช่วยเหลือ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือค่ะ
ด้านนางสาวชุติมาศรีดาเสถียร
บรรณาธิการเว็บไซต์ข่าวภูเก็ตหวาน
ซึ่งติดตามปัญหาการค้ามนุษย์โรฮิงญามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ก็ได้เปิดเผยกับไทยรัฐทีวี
ว่าจะปิดเว็บไซต์ภูเก็ตหวานในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
โดยให้เหตุผลว่าถึงเวลาที่จะต้องพัก
แม้ว่าศาลจะยกฟ้องคดีที่กองทัพเรือเป็นโจทย์
จากการนำเสนอรายงานข่าวเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
นอกจากนี้นะคะยังรู้สึกอึดอัดที่ไม่สามารถนำเสนอข่าวได้อย่างรอบด้าน
และตรงไปตรงมา รวมทั้งยังถูกข่มขู่เป็นระยะ
และยังมีกระแสสังคมบางส่วนที่ไม่เข้าใจการทำงานค่ะ
โดยที่ผ่านมานะคะนางสาวชุติมาก็ยืนยัน
การทำหน้าที่เสนอข่าวได้อย่างดีที่สุดแล้ว
และดีใจที่สื่ออื่นรวมถึงสื่อต่างชาติ
ให้ความสำคัญกับปัญหาการค้ามนุษย์โรฮิงญา
นางสาวชุติมาก็ยังระบุเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ว่าหลังจากนี้จะยังคงติดตามการค้ามนุษย์โรฮิงญาต่อไป

และอาจกลับมานำเสนอความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับปัญหานี้อีกครั้ง
หากสถานการณ์เอื้ออำนวยค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามบทสัมภาษณ์ในอดีต

ในการทำงานของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีนี้

ที่เป็นคลิปให้กำลังใจคณะทำงาน
ผ่านไทยรัฐทีวีส่งตรงจากออสเตรเลีย